แม่วัยยี่สิบสองปีค่ะใช้ถุงคลุมหัวทารกแรกเกิด
แล้วก็เอาไปทิ้งในพงหญ้า
แต่ว่าพลเมืองดีเขาไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้ทันปลอดภัยนะคะ
ส่วนแม่เองเนี่ยบอกว่าเป็นคนเอาไปทิ้งจริง
เพราะว่าตกใจค่ะเนื่องจากตัวเองเนี่ยเลิกรากับแฟน

ปวดท้องมากเบ่งออกมากลายเป็นเด็กทารกก็เลยตกใจ

นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจ
สำหรับใครก็ตามที่ได้ยินได้ฟังข่าวนี้นะคะ
นี่เป็นภาพที่ป่าย่าข้างสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งค่ะ

อยู่ใกล้ที่พักที่หญิงวัย
ซึ่งเป็นแม่ของหนูน้อยทารกคนนี้ค่ะ
ให้การกับตำรวจสนลำผักชี

เขาไม่รู้ว่าหลังกำแพงมีอะไรอยู่บ้าง

บอกว่าเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง
ก็ไปตามคนมาช่วยพบว่าเป็นเด็กหญิงค่ะ
ร้องไห้อยู่ในสภาพที่มีถุงพลาสติกคลุมที่ศีรษะ

ผู้หญิงคนนี้รับสารภาพบอกว่า
เป็นแม่ของทารกแรกเกิดคนนี้จริง

เธอบอกว่าเธอเลิกกับแฟนมาแล้วระยะหนึ่ง

จนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงเนี่ยปวดท้องอย่างหนักเลย
เข้าห้องน้ำเบ่งอุจจาระแรง
กลายเป็นว่าเด็กคลอดออกมาคุณนัทพงศ์
เธอก็ตกใจเอาถุงพลาสติกมาใส่
แล้วก็รีบเอาไปทิ้งในป่าย่าข้างทาง

ก็ไม่ได้ตรวจสอบว่าเสียชีวิตหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนั้นเด็กไม่มีเสียงร้อง
แล้วก็ยืนยันว่าที่ใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวนั้น
ไม่ได้ต้องการฆ่าแต่ว่าเธอตกใจจริง
ต้องเอาถุงครอบหัว หนูก็ครอบ ครอบเพราะอะไรอะพี่ถามจริงอะนี่ถามว่าคือความรู้สึกตรง หนูเห็นมันมีถุงหนูก็เลยครอบลงไป ๆครอบหัวลูกตัวเองแล้วตรง

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และทอดทิ้งเด็กไปพ้นเสียจากตนเอง
ทำให้เด็กปราศจากผู้ดูแลนะคะตอนนี้ก็ดำเนินการส่งฟ้องศาลตามขั้นตอน
ส่วนทารกน้อยค่ะตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ
หลังจากนี้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็จะรับไปดูแลก่อนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยยายของเด็กได้แจ้งความจำนงจะรับไปดูแลนะคะ
ก็ต้องให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้พิจารณาอีก ครั้งหนึ่งค่ะสำหรับประเด็นนี้ค่ะครับ